ช่วยกันดูแลกับเรื่องของสภาพจิตใจของวัยรุ่นเยาวชนในปัจจุบันนี้
เวลามีเรื่องมีราวก็ตัดสินใจคือฆ่าตัวตาย
นักศึกษาสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมกระโดดจากคอนโดชั้น๑๘
เสียชีวิตอยู่ที่สระว่ายน้ำชั้นแปดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินครับ
ที่บริเวณสระน้ำชั้นแปดในสายลมสวีทคอนโดมิเนียม
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยเสนานิคมเขตจตุจักรนะฮะ
ก็มีการไปพบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่จมกองเลือดเสียชีวิต
สวมชุดนอนคอกระเช้าสีส้มไม่สวมชุดชั้นในนะครับ
ต่อมาก็ทราบชื่อคือนางสาวสุพรรษาบางทรายอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้นพักอยู่ชั้นสิบแปดกับเพื่อนสองคน
เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นสาวประเภทสอง
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดอยู่ระหว่างการขนย้ายสิ่งของไปยังหอพักชั้น สิบห้า
เพราะว่าห้องเดิมชั้นสิบแปดหมดสัญญาเช่า
ระหว่างที่เพื่อนกำลังขนของจากชั้นสิบแปดไปชั้น
หญิงสาวผู้ตายที่อยู่ห้องชั้นสิบแปดคนเดียว
ตัดสินใจกระโดดลงมาจากห้องพัก
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นแปด
คำให้การของเพื่อนทั้งสองคน
ตำรวจสนพหนโยธินก็สันนิษฐานว่า
น่าจะมาจากกันที่ปัญหาที่ผู้ตาย
ไปหยิบยืมเงินของคนสนิทรอบตัวเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงปัญหาหนี้สินหลายหมื่นบาท

จนเกิดความเครียดสะสมแล้วก็คิดสั้นในที่สุด
พอไปตรวจสอบประวัตินักศึกษาผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม
เคยเป็นข่าวมาแล้วนะฮะเพิ่งถูกคนร้าย

แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังช่วงที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดนั้นเธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
ด้วยการกระโดดคอนโดเสียชีวิตนั่นเองนะครับ